ขีดเส้นใต้ประชามติกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ตอนนี้เราได้เห็นตัวเลขภาพรวมของประเทศ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอคุณผู้ชมตลอดทั้งรายการนะคะ
นับไป เจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้ว

แล้วคุณผู้ชมจะเห็นข้อมูลตัวเลขในชุดข้อมูล
จากบริเวณแถบ ด้านล่างของจอโทรทัศน์แถบด้านข้าง ค่ะ

สรุปย้ำข้อมูลต่างๆ ที่คุณผู้ชมเห็นด้านซ้ายด้านล่างเนี่ย

นี่คือพื้นที่ประเทศไทยแบบจำลองนะครับ
กำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าณขณะนี้เอง
ถ้าเราไปดูคำถามแรกก่อน
รับหรือไม่รับร่างรัฐมนูลปี สองพัน
ดูรายภาคนะครับในรอบนี้เนี่ยว่ารายภาคแต่ละภาคนั้นเขาว่ากันอย่างไร
นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเริ่มต้นดูกันที่ภาคเหนือครับ
ภาคเหนือตัวเลขปรากฏขึ้นมาณขณะนี้นะครับ
พื้นที่สีเขียวคือพื้นที่ที่รับ
พื้นที่สีแดงคือพื้นที่คะแนนที่ไม่รับ
ซึ่งณขณะนี้เองเนี่ยตัวเลขคะแนนค่อนข้างที่จะ
โอ้โห ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด คือรับคำถามที่หนึ่ง
ตอนนี้ตัวเลขไม่นิ่งนะครับ วิ่งไปอย่างต่อเนื่อง ขยับแล้วค่ะ

คือไม่รับในพื้นที่ภาคเหนือครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูภาคต่อไป
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะหรือว่าอีสานนะคะ
คำถามแรกเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญ
ตัวเลขออกมาแล้วค่ะเราไปดูใกล้ใกล้นี่ค่ะ
ไม่เห็นชอบซะเยอะ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เห็นชอบ สี่สิบแปดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่
มันไม่ได้ห่างกันมากไงคุณธิรวัตรนะคะ
ห่างกันเล็กน้อย ใช่ครับ ปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทิศทางแนวโน้ม
คล้ายกันกับปี ห้า สิบ ที่มีการลงประชามติ ค่ะ
คือเหนือและอีสานเนี่ยมุมมองส่วนใหญ่แล้ว
ก็คือเขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับแนวคิดเรื่องของรัฐธรรมนูล
นี่คือคำถามแรกนะครับย้ำไว้ว่าคล้ายกันภาพที่ปรากฏ
คราวนี้ครับเก็บพื้นที่ภาคอีสานครับคุณผู้ชม
ไปดูกันต่อที่พื้นที่ภาคกลางกันบ้างครับ
ภาคกลางครับคุณผู้ชม ซึ่งการแบ่งภาครอบนี้

เมื่อก่อนนี้เราอาจจะทราบว่าราชบุรีเพชรบุรี
บางคนก็แบ่งเป็นภาคตะวันตกภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบน

จังหวัดเหล่านี้เหมารวมอยู่ในภาคกลางทั้งหมด
ภาคกลางเนี่ยตัวเลขสีเขียวแท่งสีเขียวนั้น

คือเห็นด้วยคือรับคำถามแรก

คือไม่รับคำถามที่หนึ่งคือร่างรัฐธรรมนูญนั่นเองครับ
ภาคกลางนี่เราก็รวมกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ

เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบในร่างรัฐธรรมนูลภาคใต้ค่ะ

เห็นชอบเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่เห็นชอบ ยี่สิบสอง
ภาคใต้ก็มีนัยสำคัญ เพราะว่า ภาคใต้พรรคประชาธิปัตย์ ครับ
อย่างคุณอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักออกมาบอกว่า

แต่ว่าคุณสุเทพบอกว่ารับรับแน่
พูดถึงข้อดีแง่ดีของร่างรัฐธรรมนูลมาโดยตลอด
ดังนั้นตัวเลขที่เห็นอยู่ในพื้นที่ภาคใต้
ก็ถือว่ามีนัยสำคัญที่เดี๋ยวโต๊ะวิเคราะห์

ที่รับเนี่ยใต้ชัดเจนกลางชัดเจน
ภาคเหนือและภาคอีสานเกาะกันไป
ก็คือสีเขียวกินพื้นที่อาจจะสู้สีแดงไม่ค่อยได้

ก็คือคำถามพ่วงประชามติเห็นด้วยไหม
ถ้าจะให้สวที่มาจากการสัญหาเนี่ย

ในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีหลังมีการจัดการเลือกตั้ง
เริ่มต้นดูกันที่ภาคเหนือเช่นเคยครับคุณผู้ชม
ภาคเหนือครับคะแนนจะปรากฏขึ้นมานะครับ

เมื่อสักครู่นี้คือคำถามแรกคราวนี้จะเป็นคำถามที่สองแล้ว
ภาคเหนือเนี่ยภาคภาคนี้ก็ถือว่าอย่างที่บอกว่าโอ้โห
คือมุมมองนี้เนี่ยมันต้องวิเคราะห์กันได้แบบเจาะลึกเลย

แต่คำถามที่สองก็อาจจะบอกอีกแบบหนึ่งก็ได้
อาจจะเห็นคล้ายกันหรืออาจจะเห็นแตกต่างกันก็ได้เหมือนกันนะครับ
เรารอตัวเลขที่จะมีการปรากฏจากพื้นที่ภาคเหนือ
แต่ขณะนี้เนี่ยที่เห็นตัวเลข ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนี่คือ
คร่าวๆสรุปแบบรายภาคว่าแต่ละภาคณขณะนี้เองเนี่ย
เขียวคือเห็นด้วยนะกับการออก เสียงประชามติ ค่ะ
แดงคือกินพื้นที่มากกว่าครับไม่เห็นด้วย
ก็กรุงเทพมหานครเอยภาคกลางเอยหกสิบหกกว่าเปอร์เซ็นต์

แล้วก็ในพื้นที่ภาคใต้อีกสักครู่หนึ่ง

คือเราต้องแยกให้เห็นสองคำถาม
ในการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูลในครั้งนี้นะคะ
เพราะว่าบางจังหวัดเห็นชอบในร่างรัฐธรรมนูล
แต่ไม่เห็นชอบในคำถามพ่วง
ดังนั้นผลที่ออกมามันมีนัยยะสำคัญ
ในคำถามแรกและคำถามที่สองนะคะแต่ว่า